เส้นใต้เมืองไทยอาจารย์สุภาพคลี่ขจายเนี่ย
รอวิเคราะห์เกี่ยวกับเรื่องของการปรับเปลี่ยนสูตรการฉีดวัคซีนให้กับประชาชนนะฮะ
ว่าปรับเปลี่ยนแบบนี้มันจะมีผลดีอย่างไรบ้าง
รวมถึงกรณีที่รัฐบาลวันนี้คอรมอลจะประชุมนะ
ติดตามได้จากอาจารย์สุภาพครับ สวัสดีอาจารย์ครับ
ย้ำมาตลอดว่ารัฐบาลสบคหรือกระทรวงสาธารณสุข

อะไรที่จะส่งผลเกี่ยวข้องกับประชาชนเนี่ย
ช่วยคิดให้มันครบวงจรหน่อย

อย่าคิดแบบครึ่งครึ่งกลางกลาง แล้วทำให้คนที่เขาสงสัยหาคำตอบไม่ได้
มันก็จะยิ่งเพิ่มความเครียดความกังวล
ข่าวใหญ่วันนี้เนี่ยเมื่อสักครู่ก็เห็นคุณน้ำแข็งรายงานไปแล้ว
คือข่าวการประกาศปรับสูตรฉีดวัคซีน
ที่หัวข่าวบอกว่าปรับสูตรวัคซีนสู้เดนต้า
ฉีดซิโนแวคเข็มหนึ่ง ถ้าฉีดเข็มสองให้บวช แอสตราเซเนกา
ให้เริ่มได้ทันทีเพื่อจะเพิ่มภูมิคุ้มกันสู้สายพันธุ์เดนต้า
อันนี้เป็นประเด็นที่รัฐมนตรีสาธารณสุขแถลงเมื่อวาน
ที่ไปที่มาของเรื่องนี้ก็คือว่า
มีข้อมูลออกมาเป็นระยะระยะว่าวัคซีนซีโนแวค
ฉีดแล้วสร้างภูมิคุ้มกันต่ำกว่าวัคซีนตัวอื่นที่เรามีอยู่
แล้วก็มีรายงานถึงขั้นว่าคนที่เขาฉีดวัคซีนซีโนแวคไปแล้วสองเข็มเนี่ย
เขายอมเสียเงินไปตรวจภูมิ แล้วเขาก็ออกโพสต์ว่า
ผลตรวจออกมาภูมิคุ้มกันเนี่ยภูมิกันต้านทานเนี่ยมันลดลงมากเหลือน้อยมาก
กระทรวงสาธารณสุขก็คงคงนั่งไม่ติด
ก็ต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าตามที่เป็นข่าวก็คือว่า
เอาละที่ผ่านมาใครที่ฉีดวัคซีนซีโนแวค ไปแล้ว เป็นเข็มแรก
พอได้ระยะเวลาที่ไปฉีดเข็มสองคือห่างไปแล้ว สามสี่ สัปดาห์
พอไปฉีดเข็มสองเนี่ย หมอเขาจะฉีดแอสตราเซเนกาให้แทน
ตามที่รัฐมนตรีสาธารณสุขบอกเพื่อจะเพิ่มประสิทธิภาพ
ป้องกันเชื้อกลายพันธุเดนต้า
แต่ทีนี้คนฟังอย่างนี้เนี่ยคนที่ฉีดวัคซีนเข็มแรกไปแล้ว
ก็น่าจะสบายใจขึ้น หลังจากกังวลมาหลายวัน
แต่ว่ามันไม่จบแค่นั้นสิ
เพราะว่าคนที่ฉีดซีโนแวค
เป็นเข็มที่สองไปแล้วเนี่ย
เขาก็ตั้งคำถามขึ้นมาว่าอ้าว แล้วแล้วเราจะเอายังไง
เพราะว่าเมื่อฉีดเข็มสองไปแล้ว

เพราะว่าฉีดครบไปแล้วสองเข็มครบโดสแล้วจบแล้ว
คนกลุ่มนี้เขาจะกังวลว่าอ้าวถ้าเป็นอย่างนั้นเขาจะต้องทำยังไง
เขาจะได้มีโอกาสฉีดแอดร่าเป็นเข็มสาม

เพราะถ้าไม่ฉีดเข็มสามแล้วที่ฉีดไปแล้วเข็มสอง
ภูมิคุ้มกันมีไม่พอต้านไม่ได้
เขาก็กังวลกันไม่จบไม่สิ้น

ผมคิดว่าควรจะมีคำตอบให้คนที่ฉีดไปแล้วสองเข็ม
ว่าหนึ่งเขาจะได้รับการฉีดวัคซีนเข็มที่สามไหมครับ
เพราะว่าสองเข็มไม่เป็นผล
สองถ้าได้
แล้วเขาจะเริ่มต้นจองคิวฉีดกันยังไง
เพราะพอฉีดเข็มสองแล้ว
ก็ไม่มีการนัดหมายฉีดต่อ
อย่างที่บอกไปแล้วจะเริ่มจองคิวกันยังไง
แล้วที่จะเป็นปัญหาซ้อนปัญหาขึ้นมาอีก
มันจะโกลหนซ้อนโกลหนขึ้นมาอีกก็คือ

แม้กระทั่งเข็มแรกเนี่ย

เขาก็ต้องแงนคอถามว่า
เอ้าฉันยังไม่ได้ฉีดเลยสักเข็มหนึ่ง
แล้วพวกที่ฉีดเข็มสองแล้วเนี่ย

เอ๊ะ มันยุติธรรมไหมล่ะ
เดี๋ยวก็เดือดดานต่อไปอีก

ให้คนที่ฉีดวัคซีนซีโนแวคไปแล้วสองเข็ม
คนกลุ่มนี้ก็ว้าวุ่นกังวลประสาทเสียต่อไปอีก

ว่าวิธีการคิดแก้ปัญหาไม่คิดให้ครบวงจร
จะปรับจะเปลี่ยนอะไรก็ต้องปรับให้เป็นระบบ
ต้นทางกลางทางปลายทาง
ต้องมองให้ทะลุว่ามันจะเป็นยังไง
ฉะนั้นหวังว่าคำตอบคงจะออกมาในเร็ววัน
ทีนี้ประเด็นนี้เนี่ยเมื่อสักครู่มีโพสต์ที่เขาไปเอาข่าวมาจากองค์การอนามัยโลก
การอนามัยโลกเตือนกระแสนิยมฉีดวัคซีนแบบผสมสูตรเสี่ยงอันตราย

อ้าว ถ้าเป็นอย่างนี้ กระทรวงสาธารณสุข จะเชื่อองค์การอนามัยโลกไหมล่ะครับ
ถ้าเชื่อก็ต้องไปศึกษาให้ดีว่า
อันนี้ก็ต้องหาคำตอบผมถึงบอกว่ามันจะยุ่งกันไม่จบ
คำถามที่จะตามมาคือ
ความรับผิดชอบในการตัดสินใจสั่งซื้อวัคซีนตัวนี้

อันนี้ก็พอจะเข้าใจได้ครับ
เพราะว่าตอนที่ตัดสินใจซื้อเนี่ย
ตอนนั้นยังไม่มีใครรู้หรอกว่าคุณภาพของวัคซีนแต่ละตัวจะเป็นยังไง
เพราะผลการวิจัยผลการพิสูจน์มันออกมาทีหลังทั้งนั้น
ข้อนี้ต้องให้ความเป็นธรรมว่าโทษกันไม่ได้
แต่มันจะยุ่งตรงข้อสองฮะข้อสองคือเรื่อง

เพราะว่ามีรายงานมาเป็นระยะระยะ
ที่เราซื้อมาทีหลังแล้วเราจองคิวได้
ไม่ใช่แพงกว่านิดนิดหน่อยหน่อยนะ

ผมเนี่ยจำตัวเลขเป๊ะไม่ได้
แต่ว่าพอจำได้คร่าว
กว่า ในขณะที่ยี่ห้ออื่น ตัวเลขอยู่ที่ห้าร้อยกว่า
ร้อยกว่า ทั้งทั้งที่เขามีคุณภาพมากกว่า ประเด็นนี้คำ
ถามนี้น่าจะเป็นหัวข้อในการตั้งกระทู้ถามในสภาหรือ
เป็นหัวข้อในการอภิปรายไม่ไว้วางใจในสภา แต่ว่าเอา
เถอะอันนั้นไว้อีกช็อตหนึ่งตอนนี้แก้ปัญหาหน้างานกัน
ไปก่อน เรื่องคิดบัญชีที่คั่งค้างแคลงใจกันอยู่เนี่ยเอา
ไว้ทีหลัง มันก็เหมือนไฟไหม้บ้านนะครับ ตอนนี้ช่วยกัน
ดับไฟก่อน ไฟสงบแล้วค่อยมาถามกันว่าใครเป็นคน
ทำไฟไหม้บ้าน อ่าทีนี้ มาถึงประเด็นที่ต้องลุ้นกัน
ที่เสนอกันมา แล้วก็สบค ก็รับลูกก็ไปกันกรอง
วันนี้เนี่ยทั้งหมดเขาต้องเอาเข้าคอรมอเพื่อให้เป็น
มติคอรมอและจะเคาะกันวันนี้ครับ วันนี้ก็ทุกภาคส่วนก็ต้องรอรุ้นว่า
ข้อเสนอเขาจะได้รับการตอบสนอง ตอบสนองมากตอบสนองน้อยแค่ไหน
เพราะว่าทั้งฝ่ายนายจ้างฝ่ายลูกจ้างต่างก็เดือดร้อนกันทั่วไปหมด
เดือดร้อนกันทั่วไปหมด โดยเฉพาะภาคการท่องเที่ยวภาคโรงแรม
นี่ก็เห็นหัวข่าวโรงแรมตายหมู่รัฐไม่เหลียวแล
แต่สิ่งสำคัญที่สุดของการเยียวยาคือเม็ดเงินครับ
วันนี้มีหัวข่าว เรื่องนี้มาจากสองหน่วยงาน หน่วยงานแรกคือธนาคารแห่งประเทศไทย
หัวข่าวจากธนาคารแห่งประเทศไทยหนังสือพิมพ์เข้ามาพาดหัวว่า
ปีนี้ใช้เงินกู้หมดหน้า
ตักห้าแสนล้าน แบงก์ชาติคาดไม่เหลือรองรับมาตรการล็อกดาวน์
ข่าวจากแบงค์ชาตินะเอาทีนี้พอดูข่าวจากกระทรวงการคลัง
กระทรวงการคลังมาอีกแนวหนึ่งเลยครับ คลังยันยังมีเงินเยียวยา
คลังยันยังมีเงินเยียวยา จี้ให้ช่วยรายย่อย
ก่อนจะเจ๊งกันหมด อ้าวถ้าเป็นอย่างนี้
รัฐบาลจะฟังใคร จะฟังใครเพื่อจะมาเป็นองค์ประกอบว่าการเยียวยาเนี่ย
จะเยียวยามากเยียวยาน้อยแค่ไหน เพราะมันขึ้นอยู่กับเม็ดเงินหน้าตัก
แต่ผมคิดว่าดีที่สุดคือรัฐบาลต้องฟังเสียง ประชาชนระดับล่างๆให้มากที่สุด
เอาประชาชนระดับที่เขาไม่มีงานทำเขาไม่มีรายได้
และเขาไม่มีจะกินเป็นที่ตั้ง อย่างน้อยวันนี้เนี่ย
เรื่องอื่นค่อยว่ากัน ขอให้พอมีข้าวกินกันตายเอาไว้ก่อน
รัฐบาลจะรู้หรือไม่รู้ แต่รัฐบาลจะได้ฟังข้อมูลที่เป็นจริงมากน้อยแค่ไหนก็ไม่รู้

คนเดือดร้อนขนาดไม่มีจะกิน หรือมีกินไม่ครบมื้อ
มีมากขึ้นทุกวันทุกวันทุกวัน
พ่อแม่ที่ไม่มีเงินซื้อนมให้ลูกกิน มีมากขึ้นทุกวันทุกวัน
เสียงเด็กร้องไห้เพราะไม่มิดได้กินนม เพราะหิวมีมากขึ้นทุกวันทุกวัน
แล้วจะสลับกับเสียงผู้ใหญ่
ที่ติดโควิดแล้วร้องไห้เพราะหาเตียงไม่ได้
มันจะดังขึ้นทุกวันทุกวัน
นี่คือสิ่งที่ต้องลุ้นกันวันนี้ว่า มาตรการเยียวยา จะออกมาเป็นยังไง
คนที่ไม่มีจะกินคนไม่มีงานคนที่เขาเดือดร้อนสาหัส
เขาก็รอฟังมาตรการบ่ายวันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
ครับขอบคุณอาจารย์สุภาพด้วยนะฮะวิเคราะห์หลายประเด็นให้เราได้ทราบกัน
โดยเฉพาะปัญหาที่มันซ้อนปัญหากันอยู่นะครับ
แล้วก็ข้อมูลทางวิชาการเกี่ยวกับเรื่องของ สูตรวัคซีนนะครับ